เรื่องของงูเขาบอกว่าไม่ได้มาแค่ตัวเดียว

โอ้ยเห็นงูมาเป็นคู่กันอย่างนี้
ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาคิดว่าอะไร
ว่ามันสู้กัน เป็นงู
ใบตองไอ้สู้กันก็มีโอกาสเป็นไปได้
แต่บางคนเขาคิดว่ามันมาพอดรักกัน
แล้วเล่นซัดกันข้างทางเลย โอ้โห

ไม่ไปหาที่ที่มันเงียบหน่อย

จริงมันก็เงียบแหละแต่คนเห็นเอง
มันยังไม่ได้เสียงดังเลยคุณ

มันมีแค่สองแบบจริงนะคุณผู้ชม
บางคนก็คิดว่าเป็นการผสมพันธุ์กัน

แต่เขาว่ากันว่ามันเป็นการต่อสู้กัน
เพื่อแย่งชิงตัวเมียหรืออนาเขต

ชิงความเป็นเจ้าแห่งสังเวียน นั่นไงมันก็

เราดูทีวีมากเนอะ ค่ะ
แต่อย่างนี้เขาบอกไว้อย่างหนึ่งกับคลิปนี้ว่า ว่า
รถที่ขับไปแล้วถ่ายติดงูคู่นี้ได้ทะเบียนรถ

เห็นไงเพราะในคลิปมันมองไม่เห็น
ใช่ทะเบียนรถค่ะทะเบียนรถค่ะมาค่ะทะเบียนรถค่ะ
ทวงอะเอาจริงคือโพสต์โพสต์คลิปเฉย
แต่ชาวเน็ตมาคอมเมนต์ทวงทะเบียนรถค่ะทะเบียนรถค่ะ
ตามนี้ไม่ขออ่านแล้วกัน
ติ๊กต๊อกนี้นะครับที่ใช้ชื่อว่าเก่งเด็กซ่า
สองห้าสองสี่ครับ
เมื่อกี้นี้ขับรถคันใหญ่ไปไป